เดี๋ยวพาไปทานข้าวต้มโต้รุ่งกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ข้าวต้มโต้รุ่งร้านนี้อยู่ในจังหวัดสุรินทร์

เพราะว่าถ้าสั่งข้าวต้มหรือว่าก๋วยจั๊บเนี่ย
จะได้ทานกล้วยแล้วก็เม็ดมะขามคั่ว
แล้วก็ลูกอมฟรีไปเลย

มันจะเข้ากันเหรอครับน้องใบตองครับ
ก็ของฟรีมันมีในโลกจริงนะ
เออนอกจากซองกระถิ่นซองผ้าป่าแล้ว
ก็ยังมีร้านนี้นี่แหละค่ะที่เมืองสุรินทร์นะคะ
อุดหนุนข้าวต้มราคาย่อมเยาว์เพียงชามละยี่สิบบาท
หรือว่าจะสั่งก๋วยจั๊บชามละยี่สิบห้าบาทมาสักถ้วยหนึ่ง
ก็กินฟรีไปเลยทั้งกล้วยเม็ดมะขามคั่ว
หรือว่าลูกอมตามอัธยาศัยเลือกกันไปเลย

อันนี้ผมก็เพิ่งทราบนะว่าเม็ดมะขามคั่วเนี่ยมันทานได้
มันกินได้ดิฉันเคยเป็นเด็กอมเม็ดมะขามมาก่อน

แต่น้องนิวนาวเคยเป็นเด็กที่อมเม็ดมะขามคั่วนะครับ

เวลากินเนี่ยนะคะนอกจากเรากินเนื้อมะขาม

แต่เม็ดเนี่ยนะคะเอาไปคั่วไฟอ่อนจะ

เทาะเปลือกดำๆออก ใช่ใช่เพราะเปลือกมันขม เอออย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็กิน ก่อน เม็ดก๋วยจี้อะไรอย่างงี้ กรุบกรับกรุบกรับมันเลยใช่ไหม เออเออเดี๋ยวต้องไปหาลองทานดิ
ฉันเคยแต่เอาเม็ดมะขามยัดจมูก
คุณคุณแปลกกว่าดิฉันอีก ไม่ดีไปโรงพยาบาล อันนั้นไม่ดีคือน้องใบ
ซนอยู่ เฮ้ยขามอะไรเรา มาฟังเรื่องของมะขามอะไรนะ เรื่องข้าวต้มร้านข้าวต้ม ถ้าเกิดใครสนใจไปอุดหนุนกันได้ร้านนี้ ก๋วยจั๊บ ข้าวต้ม

ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นจนถึงตีห้า
เรียกว่าขายกันแบบโต้รุ่งเลยนะคะ
ขายจนกลายเป็นขวัญใจวัยโจหรือว่าขวัญใจนักเที่ยวยามค่ำคืน
คุณสำเริงคงขุนทศอายุหกสิบสองปีเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ขายมานานยี่สิบปีแล้วค่ะ
ลับข้าวต้มแสนอร่อยของทางร้านคือ
ใช้ข้าวสารหอมมะลิสุริน
ชั้นสองคัดพิเศษมาทำข้าวต้มส่งเครื่องหม้อใหญ่เลย
เคี่ยวไปพร้อมกับกระดูกหมูหมูสับและเลือดหมู
จนเปื่อยนุ่มละเอียดน่ารับประทาน
ก่อนที่จะตักใส่ชามโรยหน้าด้วยผักชีหมูยอกระเทียมเจียว
แค่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยน้ำลายแตกฟองเลยทีเดียว
ส่วนบนโต๊ะก็จะมีถั่วงอกสดแล้วก็ไข่ต้มฟองละห้าบาท
เอาไว้บริการด้วยฟรีนะคะ
ขณะที่อีกหนึ่งเมนูที่อร่อยไม่แพ้กันก็คือ
ก๋วยจับน้ำข้นสูตรเด็ดของทางร้าน
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยลูกค้าติดอกติดใจกันเป็นแถวเลย
ร้านข้าวต้มเจ้านี้เห็นว่าขายดีมีทั้งลูกค้านั่งกินในร้าน
ลายก็สั่งกลับไปรับประทานกันเป็นครอบครัวก็มี
แต่ละวันสร้างรายได้ได้วันละหมื่นบาทขึ้นไปค่ะ

เอาล่ะ ลารายการแล้วเราไปกันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลา
คุณผู้ชมลาก่อนลาก่อนลาก่อนค่ะ